ช่วยเหลือคนที่อาหารติดคอเป็นป่ะ

เพราะเวลาผมกินข้าวกับน้องเนี่ย

ไม่ใช่กลัวอาหารจะติดคอ
ว่าข่าวนี้มันไม่ใช่เรื่องไกลตัวคุณผู้ชม

โห พี่ก็สุดยอดจริง
พฤกษ์ แม่
โอ้โห

ช่วยถูกวิธีเลย ถูกวิธีด้วย อึกอึกอึกแป๊บเดียวออกมาทั้งหมูทั้งลูกชิ้นเลย ครับ
คือจังหวะคนเราเนี่ยคือไม่ใช่เขากินแบบกินเร็วกินอะไรมันมีกันได้
ไอ้จังหวะติดคอไอ้จังหวะสำลักเนี่ยคุณผู้ชมครับพลเมืองดีรู้วิธีช่วยชีวิต
นะครับสอดมือเข้าข้างหลังใต้รักแร้แล้วกำมือกำมือแล้วก็เนี่ยครับกระแทกกระตุก ใต้ลิ้น ปี เออเนี่ยฮะ แถวเราเล่น ปีใช่ไหม เออ
ทำไม่กี่ครั้งนะครับลูกชิ้นที่ติดคอคนนี้ก็กระเด็นออกมาเลยเหตุเกิดในร้านนะครับ
ขายก๋วยเตี๋ยวแห่งหนึ่งอยู่ที่แก่งคอยสระบุรีทีมข่าวไปเจอพี่ผู้ชายคนนี้หน่อยอ่านชื่อดัง
นายธนพลอ้นจันทร์อายุสามสิบสอง ปีเล่าบอกว่าร้านนี้อยู่ใกล้บ้านผม เลย วัน เกิดเหตุ ผมไปนั่งกินเตี๋ยว กับแฟน สี่ สิบครับตอนนั้นก็กำลัง ทาน ก๋วยเตี๋ยวกับลูกกับแฟนอยู่
นะแล้วผู้หญิงโต๊ะถัดไปน่ะเอ๊ะมีอาการแปลกๆดูแป๊บเดียวก็รู้ว่าอาหารติดคอแล้วก็รีบเข้าไปช่วย
เพราะว่าพี่เขารู้วิธีนะครับโดยกระตุกแขนเพื่อให้มือนะครับที่ที่ที่กำอยู่เนี่ยนะฮะ
คือไปที่ใต้ลิ้นปี่กระแทกเข้ามาไม่เกินสิบครั้ง ลูกชิ้นกับเนื้อหมูชิ้นใหญ่มันหลุดออกมาเลย
พี่พี่ฝึกไอ้เนี่ยไอ้วิธีทักษะเนี่ยพี่ฝึกมาจากไหนอะ
ชอบอ่านชอบศึกษาอะไรที่มันมีความรู้อะไรพวกนี้อยู่แล้วครับ
ก็เลยรู้ว่า วิธีรักษาคร่าวๆมันประมาณนี้นะอาจไม่ถูก ร้อยเปอร์
แต่อาจจะเออสักแปดสิบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็แล้วมันช่วยชีวิตคนได้ผมก็โอเคครับ
มันรู้สึกดีที่ได้ช่วยชีวิต มนุษย์ คนคนหนึ่งอะครับเพราะว่า มันก็มันก็ถือว่าเป็นบุญอะ
เราได้ช่วยคน ไม่ได้ไม่ทางใดก็ทางหนึ่งแต่มันรู้สึกดีประทับใจที่ได้ช่วยเขา
ครับ ตอนนั้นก็กำลังทาน ก๋วยเตี๋ยวกับ ลูก ดอมน้ำแข็ง ถ้าเป็นในต่างประเทศต้องลุก ขึ้นแล้วเว้ยครับลุกขึ้นแล้ว ปรบมือ
ดูมาจาก อินเทอร์เน็ตดอม ดูไว้ไม่ใช่เข้าอินเทอร์เน็ตแล้วหาแต่หนังดูก็ในช่วงที่ผม return นะฮะก็ได้ยินว่า
วิธีใช้เนี่ยโอ้โหโอ้โหวิธีทำเนี่ยนะครับเขาบอกว่า
ที่เอาคลิปนี้ลงโซเชียลเนี่ย อ่านี่แหละครับ ก็ดูข่าวตัวเองด้วย
เขาบอกว่าคืออยากจะให้ทุกคนตระหนักไว้เสมอว่าเรื่องแบบนี้
ไม่ใช่เรื่องไกลตัวถ้าเรารู้วิธีถูกต้องก็สามารถจะช่วยชีวิตคนใกล้ตัว
และช่วยคนอื่นได้เป็นสิ่งจำเป็นที่ต้องเรียนรู้
ในยุคนี้สองอย่างผมฝากไว้ค่ะ
เคยไปช่วยงานที่กรมป้องกันไปออกบูธมีคนเข้ามา

หยุดหายใจไปเสร็จปั๊บเนี่ยกว่าจะเรียกรถพยาบาลมา

แต่ถ้าสมมุติว่าเราพยุงเขาไว้ได้

ทางปพหรืออะไรเขาจะสอนให้นะ

นะครับไปเรียนไว้ หมู่บ้านน้ำแข็งเขาให้ความสำคัญ
เรื่องนี้มากเลยนะเขามีจัดอบรมประจำปีเลยนะ
ให้ลูกบ้านได้มาเรียนที่นิติ

ค่ะ เออยัง แบบผิดวิธีอะพี่ผม
อาหารติดคอ ตบหัวผมเงี้ย บอกออกมาออกมา อ่า เออพี่